ทะเลาะกันบนท้องถนนที่สมุทรปราการนะฮะ
คือความจริงเหตุวิวาสบนท้องถนนเนี่ยมันก็เกิดขึ้นบ่อย
แต่คราวนี้ถึงขั้นลงมาจากรถนะแทงกันไส้ไหลเลยอะ
ใครแทงใครอะไรยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
เอาผ้ากดไว้หน่อยเอาผ้ากดไว้หน่อย เอาผ้ากดเอาผ้ากดไว้หน่อย นี่ฮะ
เลือดแบบเลือดเลอะทั้งแขนทั้งขาเลอะเต็มตัวเลยค่ะ
ทะเลาะอะไรกันขนาดนั้นน่ะ โอ้โหนี่เห็นไหม
ไปช่วยไปกดอะไรกันเนี่ย

ขับรถมาเจอพอดีก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ
คือมีคนที่เขากำลังทะเลาะกันแล้วก็แบบขวางถนนด้วยอะนะ
คนที่ใช้มีดเนี่ยมือมีดเนี่ยเอามีดสั้นคล้ายมีดแกะสลัก
คือพอเขาถูกแทงเข้าไปเข้าท้องเข้าจุดสีข้างซ้าย
จนไส้ไหลออกมาเลยนะครับผู้ชายคนนึงเนี่ย
จะมีแผลที่มือด้วยเพราะว่าเจ็บจากการไปแย่งมีด
ตอนยื้อกันแล้วก็แทงเข้าไปแล้วเนี่ยฮะ
คือหลังเกิดเหตุจะมีผู้หญิงรูปร่างท้วมในคลิปนะครับ

พยายามมาถามคนแทงบอกชื่ออะไรแล้วก็ที่ได้ยินเสียงไหมฮะ

นี่นี่เห็นไหม ชื่ออะไรนี่ อย่าหลับนะอย่าหลับนะ
เหมือนกับจะเข้ามาดู
อย่าให้หลับนี่เห็นไหม
แป๊บเดียวคุณรัชพร ผู้หญิงคนนี้ที่เป็นเมียมือแทง สองผัวเมีย ค่ะ
ขับรถเก๋งสีดำหนีไปดื้อเลย
ทีแรกนี่ยังมาห่วงเขาอยู่เลยอันนี้ไปแล้ว ไปเร็วเลยด้วยนะ นี่ ส่วนนี้คือพลเมืองดี รีบขึ้นรถ นายกทแล้ว
ขับตามใช่ไหม โอ้โห ขับไล่ตาม แต่ไม่ทัน
แต่อย่างน้อยก็ยังรู้ว่ารถเก๋งสีดำคันที่ขับออกไปนะฮะ

แล้วก็ต้องไปช่วยกันก่อนคนเจ็บนะฮะต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่
ให้มารับตัวส่งโรงพยาบาล
ทีแรกยังมาถามอยู่เลย นี่ไงบอกชื่ออะไรชื่ออะไร
บอกเพื่อนบอกมาช่วยกดหน่อยถามเขาไว้อย่าให้เขาหลับ
เราก็นึกว่ามาด้วยกันเป็นเพื่อนกันหรือแบบเป็นเจ้าหน้าที่อะไรหรือเปล่า

ก็ทีแรกก็เหมือนกับเออก็อาจจะมาช่วยเพื่อแสดงความรับผิดชอบใช่ไหม ค่ะ
อยู่ดีขึ้นรถหนีไปทั้งผัวทั้งเมียเลย
ตีสามคืนที่ผ่านมาครับท้องที่สพบังพลีนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะอยู่ในซอยจงสุริห่างจากถนนบางพลีตำรุสามร้อยเมตร
พื้นที่ตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ

คือยังไงเนี่ยเลือกสติแปลว่าเริ่มไม่ค่อยได้สติแล้วใช่ไหมอ๋อยังคุยได้อยู่นะ
กลางซอยนะฮะ คนเจ็บ ชื่ออดิรุธแก้วหนองฮีอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นชาวบุรีรัมย์

ถูกแทงเข้าสี่ข้างด้านซ้ายนะฮะ เลือดไหลนองพื้นและไส้ทะลักออกมา
ต้นแขนซ้ายถูกของมีคมบาดไปอีกหนึ่งแผล
มีอีกคนนึงที่บาดเจ็บนะครับชื่ออัธพลศรีเกี้ยงอายุยี่สิบห้านะฮะ
คนนี้บาดเจ็บที่ฝ่ามือข้างซ้ายตอนที่พยายามเข้าไปช่วยแย่งมีด

นี่เจ็บสองคนนะครับทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบางพลี
มีเพื่อนของคนเจ็บชื่อธวัชชัยนะ เขาก็เล่าให้ฟัง
แต่ก็ดูจะเมาหน่อยนะฮะมึนหน่อย
ธวัชชัยบอกว่าเขากับเพื่อนอีกสองคนคนเจ็บเนี่ย
ก็ไปดื่มเหล้ากันมาที่บ้านเพื่อน ก็ขับออกมาออกปากซอยจะกลับที่พัก มีอัธพลน่ะ มาด้วยกันอัธพลก็คือคนที่ถูก มีดบาดที่ฝ่ามือ ค่ะ
มาถึงที่เกิดเหตุรถเก๋งคันสีดำอะคันที่ขับหนีไปเนี่ย
ธวัชชัยอ้างว่ามาจอดด่าพวกเขา ว่าขับรถยังไง ขับสายไปสายมาเนี่ย จนจะชนกันแล้วเนี่ย
แล้วด่าไม่ด่าเปล่า ด่าถึงบุพการีพวกเขาด้วยธวัชชัยบอกว่าพวกเขาก็ลงจากรถ เพื่อจะไปถามว่าพี่มาด่าอะไรกันขนาดนี้ ค่ะ
แล้วก็มีการโต้เถียงกันสุดท้ายเนี่ยถูกชักมีดเข้ามาแทง อดิรุธก็โดนแทงเข้าไปไส้ไหลเลย ค่ะ
ส่วนอัฐพลก็ถูกมีดเนี่ยบาดที่ฝ่ามือข้างซ้ายตอนไปแย่งมีด
ส่วนสองคนนั้น พากันขึ้นรถแล้วก็ขับหลบหนีไป
ท่านผู้ชมฮะเจ้าของคลิปนะครับที่เป็นชาวบ้านที่มาเห็นเหตุการณ์พอดีบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย ก็มากับเพื่อนๆไปเที่ยวงานที่บางแสนกันมา
กำลังขับรถส่งเพื่อนอยู่นะจุดเกิดเหตุตรงนี้มาเจอพอดีก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิป
เพราะเขามีเหตุมีเรื่องมีราวกันกลางซอยพอดีทีแรกคิดว่าปล้นทรัพย์กันหรือเปล่า
ลงไปกะจะไปช่วยเหลือก็ได้ช่วยจริงนะฮะแต่เป็นอีกเหตุหนึ่ง
ในคลิปเนี่ยจะเห็นว่ามือแทงเนี่ยถูกรุมแย่งมีดนะครับฝ่ายรถตู้ทึบมากันสามคนนะ
เก๋งมาสองคนผัวเมียมือแทงก็คือสามีของผู้หญิงเสื้อเทาท้วมที่มารถเก๋งกัน
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมือแทงเห็นคนมาเนี่ยตะโกนบอกพี่ช่วยผมด้วย แล้วคนเจ็บก็ล้มลงนะ
ตอนแรกภรรยามือแทงก็ทำท่าเหมือนช่วยมาถามชื่ออะไรหาผ้ามาอุดแผลอย่าหลับอย่าหลับนะ
สุดท้ายพากันขึ้นรถหนีไปดื้อ คือตอนที่ชาวบ้านมาเห็นมือแทงตะโกนบอกพี่ช่วยผมด้วย
แต่ความจริงคือไปแทงเขา เนี่ยฮะ เจ้าของคลิปก็เลยขึ้นรถเก๋งสีขาวของตัวเองเนี่ยพยายามขับไล่ตามแต่ไม่ทัน ค่ะ
คนที่โดนแทงนิ่งไปแล้วครับ ใช่ อ๋อกำลังจะตัวเองโดนแย่งมีดก็เลยบอกให้เราไปช่วย แต่เราขอว่าให้เขาวางมีดลงก่อน ครับผม
ใช่พอเขาหลุดมาถือมีดมาด้วยเขาบอกให้เขาวางมีดลงก่อน วางไหมคะ?
เขาไม่วางแล้วเขาก็เดินไปตรงริมบ่อแล้วเขาก็ทิ้งลงบ่อไปมีด แล้วเขาก็วิ่งไปขึ้นรถแล้วเขาก็ขับหนีไป
พอขับหนีปุ๊บเห็นว่าเราขับตามไปด้วย ใช่ครับขับตามไปกับเพื่อนแต่ไม่ทัน แต่พอจำป้ายทะเบียนได้อยู่ ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็สอดคล้องกับภาพในกล้องวงจรปิดนะฮะก่อนถึงที่เกิดเหตุที่แทงกันเนี่ยสักแปดร้อยเมตรนะครับ
ตีสองครึ่งคืนที่ผ่านมา นี่ฮะจะเห็นนี่กระบะตู้ทึบขับตีคู่มากับเก๋งสีดำ
แล้วก็จอดตรงจุดที่แทงกันนั่นแหละลงไปทะเลาะกัน
คือดูจากไฟท้ายเนี่ยนะฮะคือเขาเบรกเป็นระยะ คงจะด่าทอกันมาด้วย
เก๋งคันนี้ขับมาปาดมาตะโกนด่าบอกขับยังไงสาย
ไปสายมาจะชนกันแล้วเนี่ยแต่ด่าถึงบุพการีก็เลย
จอดรถแล้วก็ลงไป นะ จุดเกิดเหตุวันนี้นะฮะ ตรงนี้แทง
แล้วนะฮะเราลงพื้นที่ไปเนี่ยยังมีกองเลือดขนาดใหญ่อยู่บนพื้นถนนอยู่เลยนะครับ
จุดเกิดเหตุจะเป็นบ่อกุ้งสองข้างทางนะฮะเปลี่ยวหน่อย

ชาวบ้านที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุสักสามร้อยเมตร
บอกเมื่อคืนไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะฮะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้น
คือแถวเนี้ยถนนมัน ทะลุผ่านได้เยอะ นะมัน ก็จะรถ สัญจรเยอะหน่อย ค่ะ ตีสองตีสาม เรากำลังหลับเนาะถ้าเป็นช่วงหัวค่ำก็อาจจะได้ยิน ค่ะ ตีสองตีสามเรากำลังหลับเนาะ ถ้าเป็นช่วงหัวค่ำก็อาจจะได้ยิน ค่ะ ค่ะถนนแถวเนี้ยค่ะถ้าดึกๆนี่เปลี่ยวไหมคะ ก็รถน้อยมากค่ะไม่เปลี่ยว
มากแต่ก็มีรถวิ่งตลอดนะถึงดึกก็ยังมีรถวิ่งอยู่ ไม่ถึงกับเปลี่ยว ล่าสุดนะฮะคนเจ็บที่ถูกแทงอาการยังสาหัสนะครับ

ส่วนสองสามีภรรยาที่ก่อเหตุแล้วขับรถหนีไปเนี่ย

ตอนนี้รู้ทะเบียนแล้วนะ
โตโยต้าแคมรี่สีดำทะเบียนกไก่ต่อเต่าหกห้าหนึ่งแปดกรุงเทพมหานคร
จากการตรวจสอบไปพบว่าเป็นรถเช่านะฮะ
เช่ามาจากเต็นต์รถแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไล่ต่อว่าใครเช่ามาอะไรยังไง
ซึ่งก็คงจะตามไม่ยากนะฮะ ใช่ค่ะ